ส่วนข่าวนี้เห็นแล้วก็เศร้านะฮะค่ะสงสารเด็กมากนะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดมีลูกสาวอายุห้าขวบนะครับ
อ่าผู้หญิงคนนี้ก็ไปคบหากับผู้ชายที่อายุห้าสิบสอง
ไม่รู้อีท่าไหนไปไปมามาเอาลูกสาวตัวเองเนี่ย
ไปขายบริการทางเพศให้กับชายอายุห้าสิบสองที่คบกันอยู่เนี่ย
ครั้งละสองร้อยบ้างสามร้อยบ้างอย่างเงี้ย โอ้โหคือเงินมัน สองสามร้อย
แล้วเด็กผู้หญิงห้าขวบคือยังเด็กมาก ชาวบ้านเนี่ยบอกว่า
เห็นแบบนี้มีพิรุธมามาสักพักแล้วล่ะแต่มันก็
ใครจะไปคิดว่าแม่ตัวเองจะทำกับลูกแท้แบบนี้
ค่ะ จนแบบแน่แล้วชัดแล้วใช่แน่ๆก็เลยไปบอกศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ ตำรวจทหารฝ่ายปกครองสนที่กำลังกันจนสืบทราบ
แล้วก็ไปจับกลุ่มได้นี่เป็นภาพเหตุการณ์ เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมานะครับ
ตอนช่วงสักทุ่มสี่สิบเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ฮะท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าตำรวจพอเขาไปสืบสวนสอบสวนกรณีนี้แล้วนะ
ทำให้รู้ว่าฝ่ายที่เป็นแม่ของเด็กเนี่ยหญิงอายุยี่สิบแปดเนี่ย
จะมาขายบริการทางเพศของลูกสาว ทุกค่ำ วันพฤหัสกับวันอาทิตย์
ใช่ อืม เมื่อคืนวันอาทิตย์ ตำรวจไปเลย ไปดักรอเลย
ไปดูเลยปรากฏว่านี่ฮะผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ย เต็มเต็ม
คาหนังคาเขาซิปยังไม่ได้รูดเลย ถูกต้องอยู่หลังรถกระบะเนี่ย
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงนอนอยู่ท้ายรถด้วย กางเกงก็ไม่ได้ใส่ ค่ะ
เปิดเผยรายละเอียดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ไปจับกลุ่มมาได้นะครับ
โดยบอกว่าผู้ต้องหาสองคนก็แน่นอนหนึ่งคือแม่ของเด็ก
เป็นหญิงสาวอายุยี่สิบแปดอีกคนนึงเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสอง
คบอยู่กับแม่ของเด็กชื่อว่านายวินัยพรมทองสุกอายุห้าสิบสองปี
ส่วนเด็กหญิงผู้ถูกกระทำผู้เสียหายเนี่ยเป็นเด็กหญิงอายุห้าขวบเท่านั้น
นะครับ พันตำรวจเอกเกรียงไกรบุญซ้อนรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
บอกว่าคดีนี้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะเห็นพฤติกรรมของนายวินัยกับแม่ของเด็ก
บอกว่าเห็นมานานเป็นปี ค่ะ แต่ไม่มั่นใจไม่คิดว่าคนเป็นแม่
จะทำแบบนี้จะกล้าเอาลูกไปขายบริการทางเพศจนชาวบ้านดูแล้วบอกว่าใช่แน่
พฤติกรรมมันใช่แน่ก็เลยไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็ชุดสืบสวนของตำรวจฉะเชิงเซานะครับลงพื้นที่หาข่าวจนมั่นใจ
แล้วก็รู้ว่าแม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบคนนี้จะพาลูกสาวไปขายบริการทางเพศ
ให้กับนายวินัยครั้งละสองร้อยถึงสามร้อยบาททุกวันพฤหัสสบดีกับวันอาทิตย์
นัดกันแบบนี้ทุกค่ำวันพฤหัสกับวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ช่วงค่ำครับ
เจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังเลยทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ฉะเชิงเทราด้วย
ไปที่จุดที่คิดว่าจะต้องมาเจอเนี่ยนะฮะหลังรถกระบะนะครับ
ในพื้นที่ในซอยเปลี่ยวแถวหมู่บ้านแหลมไผ่ศรี
พื้นที่หมู่สามตะบลหนองยาวอำเภอพนมสรคามเจอจริงครับ
รถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ท้ายรถกระบะพบนายวินัยนั่งอยู่ท้ายรถ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงคือนั่งเลยค่ะแต่ว่าตัวเองที่นั่งอยู่เนี่ย
กางเกงเนี่ยคือซิปกับตะขอเนี่ยคือหลุดหมดเลย
ยังใส่ไม่ทันเลยนะฮะเด็กหญิงวัยห้าขวบนอนอยู่ท้ายรถ
ไม่สวมใส่กางเกงมีผ้าห่มคลุมอยู่นะ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปนะครับนายวินัยพรมทองสุกสารภาพว่า
ล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงจริง โดยใช้อวัยวะเพศสอดใส่ไปในทางช่องทวารหนัก
ค่ะ นะครับ บางครั้งก็จะใช้อวัยวะเพศปลอมก็มี
ส่วนแม่ของเด็กเป็นคนพามาส่งที่ตรงจุดซอยเปลี่ยวตรงนี้
หรือบางครั้งก็นัดแนะกันที่โรงแรมอืม
หลังจากเสร็จภารกิจแล้วก็จะให้เงินสองถึงสามร้อยบาท
หรือไม่ก็ให้สิ่งของเป็นการตอบแทนกับแม่ของเด็ก ส่วนตัวเองกับแม่ของเด็ก
รู้จักคบหากันมาหลายปีแล้วในเชิงชู้สาว เนี่ยฮะ โอ้โห
ก็ตำรวจก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปครับ กระทำชำราวเด็กหญิงอะไรพวกนี้นะครับ
แม่ก็ต้องถูกดำเนินคดีนะฮะส่วนเด็กหญิงก็ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่
รับไปดูแลแล้วก็ต้องไปเยียวยาฟื้นฟูสภาพจิตใจกัน
โอ้โห น่าสงสารเด็กมาก ค่ะ น่าเศร้า